คุณผู้ชมครับติดตามปัญหาของเจ้าของห้องเช่ากับคนเช่า
ล่าสุดมีคลิปถูกเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล
บอกว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับห้องเช่าในจังหวัดภูเก็ต
เมื่อเจ้าของห้องเช่าโหดเข้ามาทำร้ายร่างกายของครอบครัวผู้เช่านะครับ
เกิดเป็นคลิปนี้ส่วนเรื่องราวนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนั้น
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ
แยะเลย แตกเลย เยี่ยวแมว แมวเยอะแถวเนี้ย เยี่ยวแมว เอาไปเอาของ ขอเวลาเก็บได้ไหมอะ

แล้วก็รอตอนนี้เลย จะไปพาตำรวจมาหากูรำคาญ

นี่เป็นคลิปแค่บางช่วงบางตอนนะครับ
คือโพสต์เอาไว้เมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับ
แล้วก็ข้อความที่ระบุในโพสต์บอกว่า
เล่าเรื่องบอกว่าเธอนั้นเช่าบ้านอยู่ในซอยธนิตธุรกิจ

แต่ช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเธอตกงาน
มีสามีที่ทำงานหาเงินเพียงลำพัง

แต่ก่อนหน้านี้ก็จ่ายค่าเช่าตรงเวลานะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองขยักคือสองช่วงเวลาคุณ
คือช่วงเช้าของวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพัน
สามีดิฉันก็ไปจ่ายค่าบ้านตามปกติ
เจ้าของบ้านเช่าก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่พอช่วงเกือบ๕โมงเย็นในวันเดียวกัน

เจ้าของบ้านและหลานชายที่อ้างตนว่าเป็นตำรวจเนี่ย
ได้มาไล่ดิฉันและพูดจาหยาบคายใส่ดิฉันและครอบครัว
ผู้ที่อ้างตนว่าเป็นตำรวจหรือว่าเป็นหลานเจ้าของบ้านเช่า
ตวาดเสียงดังกระชากคอสามีและลูกของดิฉัน

ลูกชายฉันอายุแค่สิบแปดปีเอง
แล้วก็ไล่พวกฉันออกมาพร้อมกับล็อกห้องทันที

และเอาที่ค้างมาอีก สี่พัน บาทเอามาจ่าย
ถึงจะเปิดกุญแจให้ขนของออกไปได้
ดิฉันขอเขาแค่นี้คือขอแค่เอาของออก
อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่แต่ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
มาอีกสองวันคือเมื่อวานนี้คุณ
วันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ดิฉันไปแจ้งความเพื่อต้องการเอาของออกจากบ้าน
กับตำรวจสพวิชิตก็ช่วยไปไก่เกลี่ยให้กับเจ้าของบ้าน
ดิฉันจะไม่อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็การที่เจ้าของบ้านทำแบบนี้ถือว่าทำเกินกว่าเหตุ
เพราะเงินค่ามัดจำดิฉันก็จ่ายล่วงหน้า

ไม่อยากให้มีปัญหาแต่ทำไมทำกับครอบครัวดิฉันแบบนี้
พอตอนเย็นของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เจ้าของบ้านมาตามที่ตกลงคือจะมาเปิดกุญแจห้องให้
แต่ผู้จาเสียดสีดูถูกดิฉันตลอดเวลา
แล้วก็ว่าครอบครัวดิฉันสารพัฒน์
ดิฉันขอแค่เอาของออกมาแค่นั้นเอง
ช่วงนาทีนั้นมีการตะลุมบอลกันไงคุณ
คือลูกชายฉันโดนตบและต่อยหน้าจนช้ำ
จากคนที่เป็นหลานเจ้าของบ้านเช่า

ส่วนสามีฉันโดนทุบแล้วก็ต่อยเหมือนกัน
ดิฉันโดนกระชากจนเสื้อในขาดนะครับ
สามีก็ไม่ตอบโต้อะไรเพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหา
แค่ป้องกันตัวเท่านั้นเองนะครับ
นี่แหละครับดิฉันถูกพยายามไม่ให้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้
และทำให้มือถือดิฉันตกออกจากมือดิฉันทันที
ส่วนดิฉันและครอบครัวก็ยอมออกจากที่นั่น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลดิฉันอยากจะเอาคลิปมาเผยแพร่
เพราะว่าดิฉันอยากขอความเป็นธรรมให้กับดิฉันด้วย

แล้วฉันก็ผ่อนจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว

ฉันก็ยอมให้เขายึดไปอยู่แล้วนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็มีชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเจ้าของห้องเช่า

บางส่วนตั้งข้อสังเกตชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจ

และบอกว่าอยากให้ฟังข้อมูลจากฝั่งเจ้าของบ้านด้วย
ว่าเรื่องราวที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ

เผยแพร่มาจากฝ่ายที่เป็นผู้เช่าบ้านนะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความยาวมาก

รวมถึงภาพถ่ายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลายร้อยเลยนะฮะ